เอาล่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่ที่นักร้องลูกทุ่ง
แต่คราวนี้เปลี่ยนฟิลมาหาพี่ตายอรไทยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
พี่ตายเนี่ยไปที่ไหนไปที่วัดสารอดค่ะ
รำถวายไม่ได้รำธรรมดานะ
แต่เป็นการรำคีตะอีสาน
ถวายหลวงพ่อรอดค่ะคุณผู้ชม
แล้วชาวบ้านเนี่ยไปดูกันเยอะมากบรรยากาศ

ตายเขาเดินทางไปร่วมงานวัดประจำปีหลวงพ่อรอดไงพี่แจ๊ค

ซึ่งพิธีนี้เขาบอกว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านย่านราชบูรณะ

มาในชุดไทยที่บอกเลยว่าสวยสดงดงามจริง

พี่ตายยังได้ร่วมขบวนแห่อันเชิญหลวงพ่อรอด
พิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้าอีกด้วย
คือต้องบอกว่าเป็นริ้วขบวนที่ยิ่งใหญ่มากอะ
เมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วเรายังตะลึงเลยว่าพี่ตายไปทำอะไรนั่งอยู่บนเสลี่ยงเลย

และต้องบอกว่าพี่ตายสวยจริง
ก่อนจะถึงไฮไลท์สำคัญของงานก็คือการรำถวายหลวงพ่อรอด
ร่วมกับน้องนักเรียนสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร
วิทยาลัยพาณิชยาการเชตุพลค่ะ
โดยมีพี่น้องแฟนคลับมาร่วมชมการรำในครั้งนี้ของพี่ตายเยอะเลยคุณผู้ชมดูเอาสิ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ

มาก อีสาน มันมีความขลัง มันมีพลังแล้วก็มีบารมีหลวงพ่อรอดด้วย
ถูกต้องค่ะพี่ตายเนี่ยบอกกับพี่อ้อมใจบันเทิงไทยรัฐนะว่า
โอ้โหรู้สึกว่าเป็นบุญของตัวเองมากเลยนะ

แล้วก็บอกด้วยว่าตั้งแต่วันที่ซ้อมจนถึงวันนี้วันที่ร่ายรำเนี่ยรู้สึกขนลุกสู้ตลอดเวลาที่รำเลย
แล้วก็บอกด้วยนะว่าหลวงพ่อรอดเนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะมาขอพรในเรื่องของสุขภาพ
ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บและพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ซึ่งตัวของพี่ตายเองอย่างที่ทราบกันดีนะว่า
พี่ตายเนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกอ่อนหุ้มลูกสบ้าฉีก
ซึ่งในระหว่างที่รำถวายหลวงพ่อรอดเนี่ย
ตายก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท่านด้วยเช่นกันค่ะ
คือขนลุกข้างหลัง ขนลุกขนพองตลอดเวลา
ใช่ค่ะคือรู้สึกว่าสัมผัสได้ว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ตั้งใจมากค่ะเพราะว่าคือสุขภาพอาจจะไม่เต็มร้อยนะคะ
เพราะว่าถ้ารำมันอาจจะมีต้องย่อเข่าต้องนั่งต้องอะไรแต่ตาย

แต่ว่าจังหวะการย่อนี่ก็เสี่ยงกับสุขภาพเหมือนกัน
แต่ว่าพอได้รับโอกาสแล้ววันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
ก็อธิษฐานมาตลอดตั้งแต่แรกที่ที่ที่ตกลงนะคะ
ที่รับปากว่าจะมาร่วมพิธีค่ะ

ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ
ถ้าทราบข่าวแล้วมาเที่ยวทำบุญนะคะ

ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญงานใหญ่อยู่ในกรุงเทพนี้เองนะคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่าพี่ตายเนี่ยไร่รำได้อย่างสวยงาม

หลังจากนี้เชื่อว่าสุขภาพของพี่ตายเนี่ยน่าจะดีขึ้นแหละ